ไปดูเหตุความไม่สงบเกิดขึ้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้กันหน่อยนะคะ
ปัตตานีแล้วก็นราธิวาสมีเหตุระเบิดเกิดขึ้นสองจุด
ทำให้มีอาสาทหารพรานเสียชีวิตสองนายนะคะ ที่แรกเนี่ยเกิดขึ้นริมถนนสายบ้านท่ายาบอ
บ้านปากาลือสงค่ะที่หมู่หกบ้านปากาลือสงตำบลตุยง
อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีคนร้ายไม่ทราบจำนวนดักซุ่มในป่าข้างทางนะคะ
แล้วก็กดชนวนระเบิดแสวงเครื่องน้ำหนักสิบกิโลกรัมที่เอาไปวางไว้ริมถนน
เสียงเนี่ยระเบิดดังสนั่นเลย ซึ่งจังหวะนั้นเป็นจังหวะที่กำลังพลชุดร้อยทหารพราน สี่สามศูนย์ห้า
โดยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบสาม กำลังเดินลาดตระเวนเส้นทาง
คุ้มครองดูแลความปลอดภัยครูโรงเรียนบ้านปากาลือสงอยู่ค่ะ ตรงจุดเกิดเหตุที่เกิดระเบิดเนี่ยเป็นหลุมกว้างหนึ่งเมตรนะคะ
มีชิ้นส่วนระเบิดแล้วก็สะเก็ดระเบิดกระจายอยู่ทั่วบริเวณมีอุปกรณ์สนามของเจ้าหน้าที่ตกอยู่ด้วย
มีรอยเลือดของอาสาทหารพรานเอ็มลุกมานฮยีสแมถูกสะเก็ดระเบิดอยู่เป็นจำนวนมาก
แรงระเบิดเนี่ยอัดเข้าตามลำตัวหลายแห่งจนอาการสาหัสสุดท้ายเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งแห่งเกิดขึ้นที่คอสะพานบ้านกาลิซาหมู่ที่สองตำบลกาลิซาอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสค่ะ
ราวเหล็กเนี่ยถูกอนุภาพของแรงระเบิดได้รับความเสียหายนะคะลักษณะระเบิดเป็นระเบิดแสวงเครื่องเหมือนกัน
แต่ว่าครั้งนี้คนร้ายบรรจุในกล่องเหล็กน้ำหนัก สิบห้า กิโลกรัม แล้วก็เอาไว้ใส่ในกระสอบปุ๋ยอีกทีหนึ่งนะคะ
วางไว้ที่ตรงคอสะพานแล้วก็ใช้วิทยุสื่อสารจุดชนวนระเบิด
ทำให้สิบโทบึงการหารสารวัย สามสิบสอง ปี หัวหน้าชุดลาดตระเวนเส้นทางรักษาความปลอดภัยครู
สังกัดกองร้อยทหารพรานที่ สี่ห้าศูนย์แปด กรมทหารพรานที่ สี่สิบห้า ถูกสะเก็ดระเบิดจนขาทั้งสองข้างขาด เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีอาสาทหารพรานธิติพงษ์ยอดทองวัย ยี่สิบสาม ปี ถูกสะเก็ดระเบิดขาซ้ายหัก อาสาทหารพรานรุสมานนาเดวีวัย สามสิบสอง ปี ถูกสะเก็ดระเบิดที่สะโพกขวาและ
สาทหารพรานยงยุทธ์ทิพพาหนถูกอนุภาพระเบิด
ทำให้แน่นหน้าอกแล้วก็หูอื้อทั้งหมดถูกนำตัว
โรงพยาบาลที่โรงพยาบาลระแงะแล้วนะคะคุณหมอปฐมพยาบาลให้เบื้องต้นแล้ว
แล้วก็ส่งรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ต่อไปค่ะ